เขาถูกตำรวจขอเรียกเป็นตำรวจจราจร
ขอเรียกดูใบขับขี่แต่เขาไม่ให้ดู
ตาขวางเลยอะแบบจะต่อยอะจะต่อยอะ ใช่ เอ้ยเอ้ย

กันค่ะ เขาใจร้อนตำรวจใจเย็นนะ
อ้วนเป็นหมูอย่างนี้มันจะวิ่งจับโจรที่ไหนทัน
ดูดูมัน ถามดิ ดูดูดูของมัน ฮะ

เดี๋ยวกฎหมายมันเล่นกับกูได้รอกูเรียนจบมา
กูยังมาเล่นกับพวกมึงมั่งจะตบให้ดาวกระเด็นเลย อุ๊ย

ไม่จับแขนไม่ให้จับไม่ให้แตะเลยนะคะ
บอกก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ป้อมตำรวจสี่แยกคลองตัน
พื้นที่สถานีตำรวจคลองตันนั่นเองนะคะ
เป็นคลิปผู้ชายหัวร้อนค่ะเขาถูกตรวจเรียกตรวจใบขับขี่นะคะ
หลังจากที่เขาถูกเรียกตรวจแบบนี้เขาเกิดอาการโมโหแบบนี้ขึ้นมานะคะ
แสดงท่าทีเกรี้ยวกราดด่าทอตำรวจ
คำพูดของเขาบางช่วงบางตอนในคลิปเนี่ย
บอกว่าตำรวจอ้วนเป็นหมูเลย
จะไปวิ่งจับคนร้ายได้ทันยังไง
บอกแบบนี้นะคะแล้วก็พูดท้าทาย
บอกว่าเดี๋ยวเรียนจบก่อนจะตบให้ดาวกระเด็นเลย
แน่บอกแบบนี้นะคะซึ่งระหว่างนี้

แล้วไม่ยอมให้ตำรวจแตะเนื้อต้องตัวแต่อย่างใดนะคะ
ขณะที่ตำรวจเองใจเย็นนะ
ดูจากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นตำรวจพยายามนะพยายามใจเย็น

ตั้งแต่ไอ้ประโยคที่บอกว่าอ้วนอย่างนี้จะไปจับไปจับ ผู้ร้ายได้ยัง ไงเนี่ยคือเป็นดิฉันฉันขึ้นนะแต่ตำรวจอะยัง อ่า อ่าอ่า

ไปที่โรงพักไปสงบสติอารมณ์แล้วก็ไปสอบปากคำนะคะ
วันนี้ค่ะคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เดินทางไปเลยนะคะที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ
ตำรวจควบคุมตัวเนี่ยนะคะแล้วผู้สื่อข่าวของเราไปเจอ
ชื่อว่านายตูนอายุยี่สิบสองปีนะคะ
ตำรวจนำตัวออกมาจากห้องขังมาที่ห้องสอบสวน

หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้ตลอดทั้งคืนแหละ
แม่และแฟนของในตูนอยู่ในห้องสอบสวนด้วย
ตำรวจบอกกับทีมข่าวนะคะว่าตอนนี้ครอบครัว
แม่แฟนของในตูนเครียดแล้วก็กังวลใจเป็นอย่างมาก
เพราะเพราะอะไรเพราะโลกออนไลน์เขาดูแล้ว
เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักถึงพฤติกรรมของในตูน
เออคือแบบเอาง่ายภาษาบ้านด่าแบบเละเลยอะ

เบื้องต้นข้อหาที่นายตูเนี่ยได้ไปนะคะ

ข้อหาแรกไม่พกใบขับขี่

และสามข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

จากนั้นตำรวจควบคุมตัว
ขึ้นรถคุมขังเพื่อส่งตัวต่อไป
ที่ศาลจังหวัดพระขนงและปกติแล้ว
ทีมข่าวเวลาไปรอทำข่าวเลยจะ
ช่วงนี้แหละช่วงที่ตำรวจเอาตัวออกจากสถานีตำรวจจะขึ้นรถ
ถาม เออ ถาม อ่าเดินถาม
เดินถามไปนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ได้ถามในตูนระหว่างที่เดินจะไปขึ้นรถนะ
ถามไปหลายคำถามเลยตอบมาคำเดียวเลยค่ะ

ตอบเท่านี้นะคะเอาความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้หน่อยนะคะ
แม่ของหนุ่มที่แสดงอาการเกรี้ยวกราด
หลังจากที่ถูกเรียกตรวจใบขับขี่
เอาเอกสารไปยืนยันกับพนักงานสอบสวนว่า
ในตูนมีอาการทางจิต
ก่อนหน้านี้รักษามาตลอด
แต่ช่วงที่เกิดเหตุขาดยาก็คือ
ไม่ได้รับประทานยาสองวัน
ใช่ค่ะให้เหตุผลแบบนี้นะคะ

ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอะไรออกมา
แต่ว่าได้รับ เอกสารหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยทางจิตของในตูนแล้วแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวรอสอบก่อนนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
ถ้าเกิดว่าญาติมีหลักฐานว่าป่วยจริงก็เอาไปยื่นสารได้
ทีนี้ก็ฝากไปถึงผู้ปกครองด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีญาติมีบุตรหลานที่ป่วย

โดยทางด้านรองผู้กำกับสนคลองตันนี่เขาก็ชมเชยลูกน้องด้วยนะ
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความใจเย็นแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมาก
ไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ